แต่พองานปังคุณผู้ชมนะคะทำงานหนักไงค่ะ
ค่ะสะดุดขั้นบันไดนะคะจนหนังบริเวณหลังส้นเท้าเนี่ยมันหลุดออกมาเป็นแผ่นคุณผู้ชมนะคะ
แต่เธอไม่ยอมพักนะก็ตะลุยถ่ายต่อ
ปรากฏว่าเลือดทะลักแล้วนะคะจนต้องรีบไปส่งโรงพยาบาลด่วนค่ะ
ก็ตอนนี้รักษาอยู่นะคะคาดว่าอีกสามสัปดาห์จะกลับมาหายเป็นปกติแล้วค่ะ

คนเราจะโชคดีก็ต้องเจ็บตัวก่อนนิดนึง
มันไม่เชิงตกแต่มันเป็นการวิ่งลงมาจากบันได
แล้วเท้าเรามันไปขูดกับสารบันได
แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรไหลอะค่ะ

แล้วมีพี่ทีมงานเก็บหนังมาให้เรา

หนังมันคือเป็นแผ่น
คือหนังมันเหมือนเรามีผิวอย่างนี้ใช่ไหมคะ

คือมันเห็นแล้วหนูดูแผลตัวเองแล้วหนูร้องไห้
รองเท้าทุกวันนี้คือยัดทิชชู่ไว้ข้างหลังใช่ไหมคะ

แล้วก็ใส่ใหญ่กว่าปกตินิดนึงค่ะ

เคาะไปค่ะเพื่อต้อนรับสิ่งดีเข้ามา